วิดสิบเก้านั้นยังมีตัวเลขเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ
ล่าสุดถึงแม้เมื่อวานนี้เนี่ยตัวเลขจะเพิ่มมาสองร้อยกว่าราย
แต่ว่าทำให้ผู้ติดเชื้อในไทยทะลุหมื่นไปเป็นที่เรียบร้อย
ก่อนหน้านี้เราโอ้โห คนติดเชื้อน้อย
โอ้โหตอนนี้หมื่นแล้วนะครับคุณผู้ชม

เมื่อวานนี้ครับนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสวบค.
ก็แถลงข่าวภาพรวมของการติดโควิดสิบเก้าในประเทศไทย
ทั้งหมดผู้ป่วยรายใหม่สองร้อยสิบสองรายครับ
ติดเชื้อในประเทศหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดราย
จากการค้นหาเชิงรุกหกรายครับ

ไม่เข้ากักตัวในสถานที่ของรัฐ สิบเก้า ราย
ยอดสะสมตอนนี้โอ้โห
กับห้าสิบสามรายเป็นที่เรียบร้อย
นะฮะแล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมขึ้นมา

จำเป็นต้องได้รับความร่วมมืออย่างจริงจัง
จะทำให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อลดลง
โดยเฉพาะการเดินทางข้ามจังหวัด
ขอความร่วมมือให้ช่วยกันงดเดินทางข้ามจังหวัดย้ำ
ไม่ได้ห้ามแต่เป็นการขอความร่วมมือ

ยังพบว่ายังมีการเดินทางไปมาหาสู่กันข้ามจังหวัดอยู่เลย
จึงอยากจะให้มีการเดินทางเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้น

เคสล่าสุดของกรุงเทพมหานครแล้วกัน
มีญาติจากจันทบุรีเดินทางมากรุงเทพมา
ฉลองปีใหม่กับครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
ปรากฏว่าส่งผลให้ครอบครัวนั้นติดโควิด๑๙
ทั้งครอบครัวสิบเอ็ดคน
คนจากจันทบุรีคนนั้นคนเดียว
อันนี้แหละทำให้ต้องห้ามเดินทางข้ามจังหวัด
พอ ก๊อฟพูดแบบนี้มันก็เห็นใจกับชุมชนที่เขาบอกว่า นะฮะ
จากพื้นที่สีแดงสีน้ำตาลสีแดงเลือดหมูอะไรพวกนี้

เห็นใจแต่มันก็นี่แหละครับมันเกิดขึ้นจริง
มันจะเป็นดราม่าต้องออกมาขอโทษขอโพยกันกับเรื่องของแอปพลิเคชัน
หมอชนะก็ตามเนี่ยแต่ก็มีคนเป็นห่วงตัวเองไง
อยากจะติดตามเรื่องของคนติดเชื้อเนี่ย
จากเดิมคนโหลดไป สามล้านหกแสนเก้าหมื่น ครั้ง ตอนนี้เป็น ห้าล้านสามแสนสี่หมื่น ครั้งแล้วนะฮะ
มีผู้ลงทะเบียนแล้วกว่าหนึ่งล้านหกแสนคนก็น่ายินดี
แสดงให้เห็นว่าประชาชนให้ความร่วมมือแล้วก็ตื่นตัวในการป้องกันโควิด สิบเก้า
ใครสะดวกก็โหลดกันไปแล้วกันนะฮะ
เพราะแอปหมอชนะช่วยแจ้งเตือนว่าเฮ้ยเราอยู่ใกล้ชิดกับคนที่มีความเสี่ยงติดโควิดหรือเปล่า
เช่นกรณีผู้ติดโควิดเมื่อสามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
เขามีแอปนี้ทำให้ตามบุคคลใกล้ชิดได้ง่ายนะเอาฟังเสียงคุณหมอทวีสินหน่อยครับ รายงานวันที่สี่มกราคม เราพิสูจน์แล้วครับว่า หมอชนะแอปนี้นะครับที่จะช่วยกันนะครับ และผมก็ยังมีตัวอย่างครับ
ลงไปแล้วเพื่ออะไรผมรับคำถามตลอดทั้งวัน วันนี้ครับ มีตัวอย่างขึ้นมาว่า มีกรณีเกิดขึ้น ของผู้ป่วยวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม นะครับ เราเอาตัวนั้นเป็นตัวตั้งต้น แล้วก็หาบุคคลที่อยู่ใกล้ชิด นะครับ
ปรากฏว่าอยู่แถวที่บางนา แล้วก็ได้ส่งการแจ้งเตือนไปทั้งหมด สี่สิบห้า ราย นะครับ
นี่คือสิ่งที่ ได้ใช้แอป หมอชนะเป็นตัวทำงาน
แจ้งเตือนจากหมอชนะ ท่านมีความเสี่ยงจากการไปสถานที่เดียวกันกับ
ผู้ติดเชื้อโควิด เมื่อ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้สังเกตอาการ สิบสี่ วันที่บ้าน
หากมีไข้ไอเจ็บคอน้ำมูกจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่ได้รับรส สวมหน้ากาก
และไปพบแพทย์สอบถามโทร หนึ่งสี่สองสอง ส่วนภาษาอังกฤษและภาษาเมียนมา
ผมคง ละไว้นะครับท่านที่เข้าใจก็ได้อ่านตรงนี้เข้าไป

จะส่งรายละสามครั้งติดต่อกันสามสิบนาทีเพื่อให้มีการสังเกตและอ่านซ้ำ
นี่คือความรอบคอบของแอปนี้
ย้ำอีกครั้งนะฮะใครที่ติดโควิดแล้วไม่ได้มีแอปหมอชนะ
ไม่ได้ถูกลงโทษตามกฎหมายแล้วเพียงแต่ว่าเป็นการขอความร่วมมือ
ไปไหนก็โน้ตไว้หน่อยก็ดีนะคะว่าเราไปไหนอย่างไรกันบ้าง